แต่ว่าสิ่งที่จับตามองก็คือร่างแก้ไข ในส่วนของที่เสนอมา
ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ร่างของประชาชนเนี่ย
หากบางฉบับไม่ได้รับการโหวตหรือถูกคว่ำไปเนี่ย

ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยนะครับ

ขอบคุณครับคุณปุ้ยครับคุณบุ๊คครับ

การเมืองไทยก็เดินทางมาถึงจุดที่จะร้อนขึ้นอีกแล้ว
คราวนี้จะไปร้อนในสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภา
วันพรุ่งนี้มรืนนี้รัฐสภาทั้งสสสว จะประชุมกัน
แล้วจะโหวตกันในช่วงค่ำวันที่สิบแปด
ว่ารับหรือไม่รับ หลักการในการแก้ไขรัฐมนูล
ถ้ารับ รับร่างของไอลอที่ประชาชนเข้าชื่อกันหรือไม่
ถ้าไม่รับจะเกิดอะไรขึ้น
ที่ท่านติดตามข่าวกันมา เพราะว่าเรื่องนี้
เรื่องข้อเสนอในการ แก้รัฐธรรมนูลเป็นหนึ่งในสามข้อ
ที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาเรียกร้อง

แต่พอถึงจุดหนึ่ง ต้องอยู่ในสภาพจำยอม
ก็คือว่าต้องยอมแก้รัฐธรรมนูล
แต่ว่าประเด็นมันมีสองสามเรื่อง

ในการแก้รัฐมนูลต่อให้สอสอ

แต่ถ้าสวหนึ่งในสาม

นี่เป็นการแก้รัฐมนูลที่เรียกว่ายุ่งยากหน่อยอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์วางหมากไว้อย่างนั้น
เพราะไม่อยากให้รัฐมนูลแก้กันได้ง่ายๆในส่วนของสส ประเด็นก็คือว่า
สองร่างคือร่างของพรรคร่วมรัฐบาลกับร่างของพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่น่าจะมีปัญหา
แต่ว่าร่างย่อยๆของฝ่ายค้านอีกสี่ฉบับไม่แน่ใจโดยเฉพาะร่างของไอลอ
ซึ่งลงชื่อกันตอนแรกก็บอกแสนกว่าแต่ตอนหลังตรวจสอบแล้วเนี่ยที่มีชื่อถูกต้องก็แปดเก้าหมื่น
ตรงนี้แหละครับที่มีปัญหาที่มีความรู้สึกว่า บรรดา พรรคการเมือง
โดยเฉพาะฝ่ายรัฐบาลพลังประชารัฐ มีท่าทีไม่เห็นด้วย
แต่ว่าผู้ชุมนุมเขาบอกถ้าร่างนี้ไม่ผ่านเป็นเรื่องล่าสุดเขาคุยกันยังไง
พักร่วมรัฐบาลหรือพักแกนนำรัฐบาลคิดต่อเรื่องนี้ยังไง
ขอสอบถามกับรองหัวหน้าพักพลังประชารัฐคุณไพบูลย์นิติตะวันหน่อย
สวัสดีครับคุณภัยบูลครับ ครับสวัสดีครับ พี่สุภาพและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ตกผลึกหรือยังร่างของไอลอว์เนี่ย
สำหรับส่วนตัวผมคงชัดเจนแล้วล่ะฮะเพราะว่า มีปัญหาอยู่ หลายประเด็นนะฮะแต่
ส่วน สวก็เขาทักท้วงมาตั้งแต่แรกแล้ว เรื่องร่างของไอลอว์เขาก็ทักท้วงว่ามีปัญหามากมาย

สอบแล้ว ก็เพื่อที่จะ ให้เป็นไปตามแนวทางที่คณะราษฎรเขาเสนอจะปฏิรูปสถาบัน
สิบข้ออะไรเนี่ย ซึ่งผมดูแล้วเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันนะฮะ แต่ว่านั่นเป็นเรื่องความเห็น ด้วย ครับ
แต่ว่าเมื่อพินาตามกฎหมายตามรัฐมนูลแล้วก็ขัดรัฐมนูลมาตรา สองร้อย
ห้าสิบห้า ด้วยนะฮะ ร่างของไอลอมีปัญหาว่าเป็นญัตติที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า ครับ
ทีนี้ก็ในส่วนผมผมว่าผ่านยากครับเพราะมันมีประเด็นการความไม่เหมาะสมหลายประการด้วย
ทีนี้เพื่อเพื่อประนีประนอมไม่ให้มันเกิดเหตุไม่พึงประสงค์ขึ้นเนี่ย
รับไปก่อนแล้วไปตั้งกรรมธิการแล้วค่อยไปแก้ไปไขไปตะล่อมกันตรงนั้นเนี่ยไม่ได้เหรอ
ก็ร่างอื่นเขาไม่ได้ขัดมาตราสองห้าห้ามาตราสองห้าห้าคือเขียนไว้เด็ดขาดจะทำไม่ได้
แล้วก็จะให้รับไปก่อนรับไปก่อนได้ยังไงนะฮะ
ผิดกฎหมายก็คือกฎหมายขัดรัฐมนูลก็ขัดรัฐมนูล
แล้วก็ว่ารับไปก่อนเพราะว่าผู้ชุมนุมจะมาชุมนุม
แล้วถ้าอย่างนั้นผู้ชุมนุมที่เขาไม่เห็นด้วยกับร่างไอลอ
หรือไม่เห็นด้วยกับผู้ชุมนุมกลุ่ม
หกสามเขาเรียกว่ากลุ่มที่เขาปกป้องสถาบันเนี่ย

นะฮะนะฮะดุลพินิษฐ์ตัวเองเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยแล้วก็ใช้ดุลพินิษฐ์กันไปนะฮะ
จะไปหวั่นไหวกับการชุมนุมที่มีการอาจจะเรียกว่า
ษณะข่มขู่ไว้ด้วยนะฮะ ผู้ชุมนุมไม่ได้มีฝ่ายเดียวเนี่ย
ครับทีนี้ แล้วก็ผู้ชุมนุมอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าด้วย

ในการหารือคุยกันของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะออกมาเป็นมติไหม
ว่าร่างไอลอพรรคประชารัฐไม่เอาหรือรับหรือไม่รับ
จะมีมติหรือว่าให้แต่ละคนว่ากันไป

แปลว่าถ้า ถ้าไม่เอาก็ไม่เอาด้วยกันในกลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมด
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
คุณไพบูลย์ประเมินเสียงสวยังไงแปดสิบสี่เสียง ได้ถึงไหมครับ

แล้วน้อยมากที่จะเห็นด้วยกับร่างไอลอนะฮะซึ่งจะแตกต่างร่าง
ของ ร่างที่หนึ่งร่างที่สองคือร่างของพักร่วมฝ่ายค้าน
ร่างของพักร่วมรัฐบาลที่มีหลักการตรงกัน

เห็นปัญหาที่คนเขียนร่างฉบับนี้ต้องรับผิดชอบนะฮะ
ที่ทำให้ประชาชนเก้าหมื่นกว่าคนต้องเสียเวลา
โดยที่ตัวเองทำร่างรัฐมนูลที่

นะฮะไม่ได้ผิดที่ประชาชนที่เข้าชื่อนะฮะ
สมมุติไม่พูดถึงร่างของไอลอ

ร่างของพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ตอนนี้ สัญญาณ จากสวชัดหรือยังว่า
จะได้ถึงแปดสิบสี่เสียง
ผมก็ไปคอยหาลือกับเพื่อนสมาชิกวุฒิสภานะฮะ

หลังจากที่เราก็มีประเด็นเรื่องว่า
ยังไงสุดท้ายเราก็จะทำความชัดเจนกัน
ในเรื่องของว่า
การยกร่างรัฐมนุนฉบับใหม่นั้น

ประเด็นที่อย่างของอย่างฉบับรัฐบาล

เราไม่ได้เป็นการจัดทำรัฐมนูลใหม่

ก็สบายใจขึ้นฮะไม่มีปัญหา
ดังนั้นก็ผมว่าแนวโน้มน่าจะได้นะฮะ

ผมห่วงตรงสว ผมห่วงตรงสวว่า
ผมพูดถึงสว ใช่ใช่ใช่แล้วเขามี วิปสวมีมติออกมาไหมครับ เสียงเกินแปดสิบสี่เสียง
ไม่ก้าวล่วงไป ในเรื่องของสวเขาแต่ว่าเพื่อนเพื่อนสวที่ผมคุยด้วยนะฮะ
แนวโน้มก็คือเห็นความจำเป็นนะฮะว่าการแก้ไขรัฐมนูลก็ควรจะต้องเดินหน้าไป
ก็มีสวที่เห็นด้วยในส่วนนี้นะฮะก็เห็นด้วยรับกับทาง มติของวิปรัฐบาลนะฮะ ดังนั้นก็
แต่ว่าต้องยืนยันนะว่าเป็นสวที่มากกว่าแปดสิบสี่คนเท่านั้นนะฮะ
ถ้าจะเป็นไปได้นะฮะแต่ไม่ใช่สวเป็นจำนวนที่ที่มากมายอะไรอย่างนั้นนะฮะ ถ้า
ถ้าเป็นอย่างนี้ฟังจากคุณไพบูลย์เนี่ยร่างของไอลอ จบ ไปต่อไม่ได้
จบด้วยเพราะคนยกร่างนะฮะคนยกร่างยติมานะฮะเป็นปัญหานะฮะ
ไม่ใช่ว่าเราเพิกเฉยไม่สนใจว่าประชาชนเข้าชื่อมาอะไรต่าง
เราสนใจครับผมเป็นฝ่ายสนใจเรื่องของประชาชนอยู่แล้ว
แต่ว่าคนที่ยกร่างเนี่ยผมก็จะนำเสนอในที่ประชุมว่า
จะได้เห็นว่าการยกยัตติแบบมีปัญหาอย่างนี้
เป็นการสร้างปัญหาให้กับกระบวนการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ว่า
เป็นการ เป็นการ เติม ฟืน ใส่กองไฟไหม ก็ต้อง เรียนเลยฮะ ว่าการ แก้ไข รัฐธรรมนูญ
ถ้าเกิดมีการรับร่างที่หนึ่งร่างที่สองไป
อย่างก็การแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างที่ประชาชน เรียกร้องก็เดินหน้ากันไปนะครับครับเอาละขอบพระคุณนะคุณไพบูลย์ครับ ครับขอบคุณครับเป็นอันว่า ครับด้วยความยินดีครับ
ต้องรอดูโดยเฉพาะสว ไม่ว่าร่างไหนก็ตามแต่จะได้แปดสิบสี่เสียงไหม
นี่คือรัฐมนูลที่เขียนล็อกไว้
แล้วจริงถ้ารับหลักการวาระหนึ่งวาระสองได้
ในวาระสามวาระสองวาระสามเนี่ยโอ้โหยิ่งล็อกไว้ไม่รู้ตั้งกี่ชั้น

วันนี้ขอปิดท้ายผมไปเจอการ์ตูนของคุณอรุณวัชรสวัสดิ์
เขาเขียนลงในมติชนสุดสัปดาห์เอามาดูให้ดูหน่อย
ข้างล่างนั้นมีอาจารย์มีชัย มีชัยเหล็กดัดคือรับทำเหล็กดัด
แล้วก็มีเป็นตึกอาคารเหมือนกับว่าห้องแถว
อาคารห้องแถวนี่มีเหล็กดัดล้อมรอบเลยครับเป็น

เหล็กดัดในที่นี้หมายถึงว่าให้คนเข้าออกยากหน่อยถอดยากหน่อยออกยากออกยากเข้ายาก
เพราะต้องการให้แก้รัฐมนูลยากแล้ววันหนึ่งก็เกิดไฟไหม้
คนที่อยู่ในนั้นเนี่ย ออกมานอกหน้าต่างตะโกนความช่วยเหลือจะออกมาก็ไม่ได้ครับ
เพราะว่าติดเหล็กดัด เขาก็เลยไปเปรียบเทียบว่านี่ไงคุณมีชัยออกแบบไว้ เหมือนกับออกแบบเหล็กดัด
ไฟไหม้ก็ออกมาไม่ได้ แล้วคุณมีชัยก็ถามว่าเป็นยังไงครับ
ฝีมือผมนี่เป็นการ์ตูนที่ผมคิดว่าเหมาะสมกับสถานการณ์อย่างยิ่ง
เรื่องการแก้รัฐมนูลครับคุณบุ๊คครับคุณปุ้ยครับ
ต้องจับตามองกันนะฮะขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
ชอบมากเลยการ์ตูนเมื่อสักครู่สะท้อน ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเลยนะคะ เออใช่ไหม ครับ นะฮะ